มาแต่คุณอนุทินวันนี้พอมาถึงปุ๊บเดินเข้าตึกก่อนเลยนะ
ปกติเนี่ยคือเมื่อเช้าอะค่ะส่วนใหญ่ทุกคนเวลามาปุ๊บก็จะเวียนไปตาม
คือเขาจะมีการไปตั้งแบบเป็นเวทีเลยของแต่ละสื่อ
ก็จะเวียนไปตามสื่อต่างเพื่อไปให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าไปจับเบอร์
คุณอนุทินมาถึงปุ๊บเดินขึ้นบันไดมาตรงลานที่สื่ออยู่กันเยอะ
แล้วเดินตรงเข้าไปในอาคารแล้วเข้าข้างในเลย
คุณชูวิทย์มาทำไม นี่ไงเพราะไม่อยากเจอคุณชูวิทย์
อ๋อ เพราะคุณชูวิทย์มาปุ๊บเนี่ย
ใส่เสื้อเชิดชุดปกติคุณ เรามีหน่อยไหมลูก
วันนี้ปักชื่อมาด้วยปักชื่อเขียนว่าชูวิทย์กระมวลวิสิต
เขียนว่าต่อต้านกัญชาเสรี
มีคนมายืนถือป้ายยิ่งใหญ่แล้วก็มาพร้อมทรโขง

คือวันนี้ไม่ได้มาจับเบอร์เขาคุณชุวิตวันนี้มาทำอะไรตั้งใจทำอะไร
รวมไปถึงว่าคุณชูวิทย์เนี่ย
นอกจากภูมิใจไทยวันนี้คุณชูวิทย์ก็จะเดินไปคุยกับแต่ละพรรคด้วยซ้ำไปคุณชูวิทย์เป็นแบบ

คือตอนนั้นกำลังคือมิ้นท์กับคิงกำลังสัมภาษณ์
มีคุณชัยเกษมใช่ไหมคะคุณอุ้งอิ๊งแล้วก็หมอชลนาน
คือคุยกันจบแล้วกำลังเป็นแบบขอบคุณมากกำลังจะโยนกับสตูดิโอ
คุณชูวิทย์มาจากด้านเนี้ยถูโทรคมเลยเออผมมีเรื่องจะถามเนี่ย
คือมาอย่างนี้เลยแล้วถามเรื่องจุดยืนว่าแบบ
อย่างตัวเขาเนี่ยเขาบอกเขาต่อต้านกัญชาเสรี
แล้วจุดยืนของเพื่อไทยคืออะไรอะไรอย่างนี้
คุณชุวิตเขาก็พูดว่าเขามาในฐานะเหมือนแบบประชาชนคนหนึ่งที่อยากจะรู้
ก็เลยเป็นแบบเหมือนถามแทนเลย
แล้วคุณชูวิทย์กับคุณอนุทินได้เจอหน้ากันไหม?

นี่ยกไปเลยดูดิด้ามเนี่ย

คือตั้งแต่ทรโขงยันกว่าถนนนะคะ

มาเป็นคนแรกก่อนพักการเมืองอื่นที่มา

เพราะเป็นคนแรกที่ที่แบบว่าผู้สื่อข่าววิ่งไปสัมภาษณ์แล้วหันไปดู
มาก่อนพักทุกพักที่เขาจะมาสมัครเลย
ยูนิฟอร์ม ใช่ลุคเขาไงใส่เสื้อเชิ้ตผูก ไทsmart นะ อ๋อแต่เขาไม่ได้ปะทะหน้ากันระหว่างคุณอนุทินกับคุณชู วิทย์ ไปฟังเสียง เขาสักนิดหนึ่งไทย ไม่ ไม่ ไม่
รัฐของเราได้เอาไมค์จ่อปากเขาเนี่ยนะฮะ เออ มีไหม ก็ไปแปะให้ประชาชน
แต่ผมว่าเที่ยวนี้เนี่ย ผมว่าเขา เขาจะใช้เขาได้เบอร์อะไรรู้ไหม

อันนี้คือก่อนที่หัวหน้า พรรคการเมืองมากัน ก่อนใช่
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม